อ่าโอเคค่ะพี่เอพูดถึงกิจกรรมนี้นิดนึงบึ่งรถมาเลยนะพี่วันนี้ ใช่ครับ
เมื่อเมื่อสักครู่นี้ผมเป็นงานครบรอบวันมรณภาพของหลวงพ่อฉบับ
ที่วัดสะแก้วซึ่งท่านได้เลี้ยงผมมา
ก็ทำทุกปีในวันที่เจ็ดตุลาครับ
แต่บอกไปแล้วว่าไม่เป็นไรครับคือคำนวณเวลาแล้วมาทัน
ก็มาร่วมงานคอนเสิร์ตแต่อาจจะไม่ได้ซ้อมไม่ได้อะไรครับ

ครับงานหลับตาถวายเป็นพระราชกุศลครับ

เป็นบทเพลงพระผู้บรรลุการ
ถามมาว่าผมแต่งหรือเปล่าไม่ใช่ครับ
คือเป็นบทเพลงของพระอาจารย์กวงครับ
ที่ท่านได้ประพันธ์ขึ้นมา
พระอาจารย์กวงเนี่ยไปเจอกับผมเมื่อวันที่

ท่านได้ให้เกียรติไปร่วมงานด้วยนะครับ
แล้วก็บอกว่าเอ อาจารย์จะจัดงานอยู่
แล้วก็เอไหนเจอตัวแล้วอะ

แต่อาจารย์ก็พูดเนื้อให้ฟัง
เคยผ่านคืนผ่านวันอันมืดมิด
ทรงเป็นแสงแห่งจิตที่ส่องถึง

เหมือนกับพระเจ้าอยู่หัวราชการที่ที่เก้าของเรานะครับ
แล้วก็จากไปแล้วเพราะผู้บรรลุการ
สัจทานล้นฟ้าท่วมสลาย
ฟังคำแล้วฟังว่าอาจารย์ คำนี้เลยเหรอ
สัจทานก็คือน้ำตาแห่งความจริง

มันล้นฟ้าท่วมสไหลสไหลก็คือขุนเขา

ท่านเหมือนท่านท่านเหมือนจากเราไปแค่อีกมิติหนึ่งเท่านั้นเอง
แต่ว่าจริงแล้วท่านยังอยู่ในใจของพวกเรา
แล้วที่ที่ทำให้ผมคิดว่าเหมือนกับบทเพลงนี้นะครับ
เหมือนพระองค์ท่านทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้เนี่ย
ไม่ว่าตอนที่ท่านมีพระราชกรณียกิจต่าง
ตั้งแต่เห็นมาตั้งแต่เล็กจนโตเลยนะครับ
ที่ท่านเสด็จไปตามข่าวพระราชสำนักเนี่ยครับ
เสด็จไปทุกหย่อมย่าที่บอกว่าเห็นท่าน
ฉลองพระเนธมีแว่นตาด้วยแล้วก็สะพายกล้อง
มีมือถือแผนที่ แล้วก็เหงื่อพระเสโทท่านไหลเนี่ย
ผมคิดเลยนะครับว่าเหมือนกับหยาดเหงื่อที่พ่อหยดลงพื้นดินเนี่ย
กลายเป็นต้นข้าวต้นไม้กลายเป็นพืชผักสวนครัวให้คนได้มีกินมีใช้
แต่จริงแล้วเนี่ย คุณงามความดีที่ท่านทิ้งเอาไว้ให้กับผืนแผ่นดินไทยเนี่ยเยอะแยะเหลือเกิน

ผมก็เลยผมก็เลยมีความรู้สึกว่า
ดีใจจังเลยที่ได้มาร่วมงานนี้
รับปากท่านเลยครับบอกว่าเดี๋ยวผมไปร้องให้ ครับ
มีคำสอนไหมคะพี่ที่ที่แบบเราเรายึดถือไว้ตลอดเวลาอะไรแบบเนี้ย

ถ้าพูดถึงหลักเศรษฐกิจพอเพียงพอดีเพิ่งไปถ่ายลิเกเทิดพระเกียรติมา

แล้วก็นึกถึงเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย
คำว่าพอเพียงเนี่ยนะครับคือใช้ได้
แล้วตัวผมเองเนี่ยผมเลี้ยงลูกน้อง

เราไม่สามารถที่จะทำนาปลูกข้าวได้
แต่ผมปลูกพืชผักสวนครัว
แม่ผมก็ปลูกปลูกมาตั้งนานแล้วครับ

ไคร้พริกมะนาวอะไรอย่างนี้ครับ

ซึ่งปกติเนี่ยเคยที่มันห่างไประยะหนึ่ง
ต้องมีค่าใช้จ่ายตรงนี้เชื่อไหมครับว่า
ได้มาจากจากเงินจากรายการเนี่ย
บางทีเราต้องควักออกมาเพื่อเป็นค่าอาหาร
ตรงนั้นเยอะมากนะถ้าใครที่ไม่ได้จ่ายจะรู้เลยว่า
โอ้โหแม่ครัวเนี่ยเขาจ่ายค่ากับข้าวเนี่ยเยอะมาก
ก็เลยบอกว่าเราหัดลิเกกันอยู่เนี่ยเกือบทุกเย็น
และเราต้องซื้ออาหารทุกวันเพราะฉะนั้นปลูกกันดีกว่า
แล้วก็ให้เด็กที่มามาเราสอนเนี่ย
คือไม่ได้คิดเงินคิดทองเขาบอกว่า
มาช่วยกันปลูก ปลูกแล้วก็เขาก็ช่วยกัน
แล้วก็เด็ดตรงนั้นแหละครับมาทำกับข้าว
อีกส่วนหนึ่งเลยหลักคำสอนที่พระองค์ท่าน
ให้ไว้เมื่อวันที่ห้าธันวาคมของปีหนึ่งนะครับ

คนเราเนี่ยจะทำงานให้ให้ออกมาดีเนี่ย
ต้องสนุกกับงานด้วย ตรงนี้ซึ่งเป็นเรื่องจริงครับ
สังเกตจากตัวเองได้เลยเวลาที่เราออกหน้าเวทีเนี่ย

เราสนุกกับงานที่เราทำ
แล้วผมเป็นคนอย่างนี้จริงนะคือแบบไม่รู้สึกเหนื่อย
เวลาที่ทำงานจะเจ็บไข้ได้ป่วยยังไงก็แล้วแต่

ให้กับคนดูที่มาได้

ได้ถวายเหมือนเป็นทางอ้อมมากกว่า
ครั้งหนึ่งเลยที่ถวายใกล้ที่สุด

มีวงดนตรีของพี่สุนทรภร

ที่ลานนะครับแล้วก็

บอกว่าเขารุ่นพี่ก็จะ
เดินมาบอกบอกว่าพระองค์ประทับอยู่ข้างบนนะ

เผื่อพระองค์ท่านจะเปิดพระแกออกมาดู

ตรงสะพานอรุณอมรินทร์ซึ่งติดกับสิริราช
ไปเนี่ยก็คือไปเล่นลิเกเพราะว่าทางวัดเนี่ยเขาหาลิเกผมเป็นประจำ
แล้ววันนั้นเนี่ยครับก็เตรียมเรื่องลิเกไปแล้วพอดีมีคนของของน่าจะเป็นคนของทางราชฮะ
เดินเข้ามาบอกหลังเวทีว่า วันนี้ ขอขอเดี๋ยวถ้าเผื่อว่าหลังสี่ทุ่มไปแล้วเนี่ย
ขอให้ลดเครื่องขยายเสียงลงนิดนึงเพราะว่าพระองค์ประทับอยู่นะครับแต่ช่วงช่วงตั้งแต่สองสามทุ่มไปเนี่ย
พอรู้ว่าพระองค์ประทับอยู่ครับผมเตรียมเรื่องไปเนี่ย
ก็เลยเปลี่ยนเรื่องทำการแสดงแล้วบอกกับน้องแล้วก็เพื่อนในคณะครับบอกว่า
เท่ากับเราเล่นถวายพระองค์ท่านนะเพราะพระองค์ท่านนอนอยู่
เครื่องขยายเสียงคงทราบดีนะครับแล้วมันติดกับกับโรงพยาบาลยังไงก็คือได้ยินแน่นอน
มันดังมากครับแล้วก็เราก็เลยเปลี่ยนเรื่องที่ทำการแสดงเป็นเรื่อง
คุณช้างคุณแผนตอนพายเพชรพายบัวครับแล้วก็เหมือนทุกคนตั้งใจเล่นกันมากครับ
ถือเป็นความประทับใจอีกหนึ่งงานครับลองไปเลือกตัดดูนะ ว่าเป็นลิเกพระมหาชนก
ในช่วงนั้นเนี่ยก็ที่ที่พระองค์ทรงพระราชนิพนธ์เรื่องพระมหาชนกขึ้นมา
แล้วก็กำลังบูมมากหลาย หลายศิลปินหลายแขนงก็จะวาดภาพพระมหาชนก
การแสดงก็แสดงไปดนตรีก็จะเล่นเพลงเกี่ยวกับพระมหาชนกลิเกก็จัดครับ
จัดก็คือด้วยอาจารย์บุญเลิศนาคพินิษฐ์ศิลปินแห่งชาติ
ท่านท่านจัดเรื่องเทิดพระเกียรติเรื่องพระมหาชนก
ที่ทำแล้วก็ทุนกล้าวถวาย
คิดว่าพระองค์คงได้ทอดพระเนธ ครับ

ขอบคุณมากนะครับที่หลายคนเมตตาต่อครอบครัวของเรา
ก็เป็นปีแรกที่ได้มีโมเมนต์นั้น
ไม่เคยอยู่ด้วยกันพร้อมพ่อแม่ลูกแบบนั้น
ก็พอไปถึงที่ร้านอาหารแล้วเนี่ย
เขาไปช่วยผมทำงานก็คือไปถ่ายลิเกเทิดพระเกียรตินี่แหละครับ
คือวันนี้วันเกิดของหนูหนูยังต้องมาช่วยพ่อทำงาน
ก็พอเสร็จแล้วเราก็เลยพาเข้าไปเลี้ยงอาหาร
แล้วพี่ทางร้านอาหารเขาก็ดีครับในโรงแรม
ก็จัดเค้กวันเกิดให้แล้วก็ทางดนตรีเขาก็เล่นเพลง
ครั้งปีแรกครับที่ไม่เคยมีพ่อแม่
ไปหอมแก้มพร้อมกันขนาดนั้น
ปีแรกครั้งแรกครับแล้วก็ผมเชื่อเลยนะครับ
น้องแป้งเขาเป็นเด็กดีแล้วก็เขาคงภูมิใจมากครับ

ไม่เคยตัวตัวของพี่เองเนี่ยพี่ก็ทำงาน
แล้วตอนนั้นเนี่ยที่ยังไม่ได้เปิดเป็นข่าวอะครับ
มันก็อยู่กันแม่ก็นั่งไม่ได้พ่อก็นั่งไม่ได้อะไรอย่างนี้ครับ
มันก็เลยแบบอึดอัดกันไปหมดนะครับ
แต่ปีนี้ก็เหมือนรู้สึกว่าเขาได้ปลดปล่อย

จริงแล้วเตรียมของชิ้นใหญ่เอาไว้แต่บอกว่าเฮ้ยลูกยังไม่พร้อมอะไรอย่างนี้ครับ

นิดหน่อยครับไม่ได้มากมาย

แต่น้องก็ไม่ได้อยากได้อะไรเป็นพิเศษเนาะพี่ใช่ไหม ไม่
เลยไม่เลยเพราะเขารู้ครับว่าพ่อให้เขามาตลอดแล้ว
น้องแป้งเป็นเด็กที่ไม่ รู้ว่าพ่อทำงานเหนื่อยเนี่ยเขาจะไม่ คือไม่ไม่เรียกร้องอะครับ
เป็นเด็กที่น่ารักมากผมยิ่งลูกเป็นอย่างนี้ครับเรายิ่งมีความรู้สึกว่า ภูมิใจแล้วก็ เกรงใจ
นี่พูดจริงขนาดเป็นพ่อนะก็เกรงใจเขาครับว่าเออมันมันทุกปีทุกปีอะ
เคยมีอยู่ปีนึงครับที่เราไม่ได้กลับบ้านอย่างนี้แล้วก็ซื้อเค้กแล้วก็ฝากเอาไว้
เนี่ยแล้วเขาก็ไปเป่ากันตามภาษาแม่ลูกอะไรอย่างนี้ครับซึ่งเป็นโมเมนต์เล็ก
ก ครับ เรียกว่าพอเปิดตัวก็ทำให้เรากล้าแสดงความรักอะไรต่อลูกต่อต่อ
มันดีนี่ครับก็เป็นความรักของพ่อแม่ลูกซึ่งซึ่งจริงแล้วเนี่ยถ้าถามว่า อยากจะจะทำแบบนี้ไหม
แต่ผมเห็นว่ามันไม่ได้มีเรื่องเสียหายที่เวลาที่เราอยู่กันตามภาษาครอบครัวนี้
แล้วก็อยากให้ทุกครอบครัวเป็นแบบนี้จริงครับอยากให้ทุกครอบครัวรักกันแบบนี้แล้วก็มีภาพแบบนี้
ถึงเราเกิดมาเป็นคนไทยเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าเราไม่ได้เป่าเค้กเหมือนฝรั่งเหมือนอะไรก็แล้วแต่
แต่ถ้าเกิดว่าจุงมือกันไปในวันเกิดอะไรอย่างนี้ไปทำบุญอะไรอย่างนี้ครับก็มันเท่ากับแบบพ่อแม่ลูกได้อยู่ด้วยกัน
จริงแล้วแซวกันเล่นไม่ได้มีอะไรหรอกครับเพราะว่าพี่เสกน่ะแกก็น่ารัก ไอ้ส่วนเรื่องของครอบครัวของครอบครัวเขาเนี่ย
เขาก็เคลียร์กันได้แต่ที่มองอย่างนี้ครับเราน่าจะยินดีกับเขามากกว่าที่เขาได้ลูกที่น่ารักด้วย
เรื่องปัญหาเนี่ยผมเชื่อครับว่าเดี๋ยวเขาต้องเคลียร์กันได้เพราะว่าเรื่องของครอบครัวเนี่ยมันมันไม่น่าจะมีอะไรที่ถ้าเผื่อว่าได้คุยกันเนี่ย
ผมคิดว่าน่าจะปรับปรับความเข้าใจกันได้นะครับ
ก็อ่านข่าวอยู่แล้วก็ในตรงนั้นคือข่าวบันเทิง แล้วเขาแซวเรามาเราก็แซวเล่นกันเขาเคยเคยไปถ่ายรายการไปเจอกันครับ
แล้วก็ยังถามเลยพี่เอ๊ไม่เอาลูกสาวมาด้วยเหรออะไรอย่างนี้บอกไม่ได้มาครับ คุยกันดีครับไม่ได้มีอะไร
ไม่มี ไม่มีจริงๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยครับก็คือทั้งสองฝ่ายนะครับก็คือไม่อยากให้มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกัน
แต่ผมคิดครับว่าเดี๋ยวสักพักนึงก็คงจะเคลียร์กันได้
ไม่ได้เหน็บแต่พูดความจริงก็ผมมีเมียเดียว
อย่าอะไรกันมากมายเลยครับก็คือจริงแล้วเนี่ยไม่ได้มีปัญหากันเลยก็คือวงการเดียวกันแล้วเป็นนักแสดงเหมือนกันนะครับ
ผมว่าอย่างนี้ดีกว่าเราควรจะให้กำลังใจซึ่งกันและกันดีกว่าตรงนี้มันมันจะมีอะไรที่ที่นึกว่าทำถวายแด่พ่อหลวงของเราด้วยนะครับ
ไม่อยากให้ทะเลาะกันเลยแล้วก็ไม่อยากให้มีปัญหาซึ่งกันและกันอยากให้อยู่กันด้วยความรักและความเข้าใจจริง
ผมคิดครับว่าอย่างพี่เสกอะ จริงนะแฟนพี่เสกก็มีคนรักเยอะมากแล้วพูดจริงเลยนะครับว่าไม่มีใครอยากให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นหรอก นะครับ
มันเป็นช่วงจังหวะหนึ่งนะครับของครอบครัวบางทีลิ้นกับฟันมันเป็นเรื่องธรรมดาครับ

ขอขอรูปกระถางแยกแยะ
ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบสอง